เกิดขึ้นสดร้อนที่คุณภาคภูมิบอกไปแหละที่มอเตอร์เวย์นะคะ
คือมีรถบรรทุกหกล้อเขาบรรทุกเหล็กมาเต็มคันรถเลยเขาเกิดยางแตก
เขาก็จอดข้างทางแล้วก็มีรถกระบะจอดข้างหลังเปิดไฟกระพริบ
จะได้รู้ว่าข้างหน้าเนี่ยรถมันเสียอยู่รถยางแตก
งงคนงานเขาก็ลงไปเปลี่ยนยางลงไปดู
สุดท้ายโอ้โหมีรถพ่วงสิบแปดล้อ
พุ่งมาคุณผู้ชมแล้วก็ถลายกวาดไป
ชนหลายคันเลยนะแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเสียชีวิตคาที่เจ็ดศพ
บาดเจ็บอีกสามเนี่ยสดร้อนช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย

เนี่ยค่ะโอ้โหคนขับรถสิบแปดล้อก็เสียชีวิต
พุ่งมาเร็วเนี่ยค่ะ ครับ เนี่ยค่ะตำรวจทางหลวงมอเตอร์เวย์และกู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัตน์นะคะ
ไปช่วยเหลือค่ะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถชนสี่คันเลยนะคะ
ทางหลวงหมายเลขเจ็ดถนนมอเตอร์เวย์หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบ
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีมุ่งหน้าอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
พ่วงสิบแปดล้อค่ะเขามีตู้คอนเทนเนอร์มาอีกแล้ว
แล้วก็ทะเบียนเจ็ดเก้าแปดศูนย์ศูนย์สามกรุงเทพมหานคร

สภาพเนี่ยพังยับทั้งคัน
รถบรรทุกหกล้อหมายเลขทะเบียน เจ็ดสอง ศูนย์แปดศูนย์สี่ นครปฐม
คันนี้ที่บอกว่าบรรทุกเหล็กมาเต็มคันรถ
แล้วเขาก็ยางแตกจอดอยู่ข้างทาง
ทะเบียนครคังงองูหกศูนย์แปดกรุงเทพ
นี่ก็ถูกชนได้รับความเสียหาย
เสียชีวิตอยู่เจ็ดศพคือเกลื่อนถนนตรงนั้นเลยอะค่ะ
บาดเจ็บไปสามทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาลชนบุรีนะคะ
ขออภัยบาดเจ็บเพิ่มนะคะตัวเลขล่าสุดตอนนี้เนี่ยสี่คนนะคะ
คนขับรถพ่วงเนี่ยเจ็บหนักนะคะเจ็บสาหัสนะคะ
นายสุทัศน์คำแสงอายุสี่สิบห้าปีนะคะเนี่ย
แต่คนที่เสียชีวิตก็เป็นคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
คนงงคนงานที่เขาลงไปอะอืมที่เขาลงไปเปลี่ยนล้ออะครับ
นายสิทธิพลยังรอดอายุ สี่สิบสอง ปีคนนี้เป็นเจ้าของรถบรรทุกหกล้อค่ะ
เขาก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยลูกน้องขับรถบรรทุกเหล็กไปส่งกรุงเทพ
ครับ พอไปถึงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยยางล้อหลังขวาค่ะ
มันยางระเบิดยางแตกก็เลยจอดข้างทางรอช่างไปเปลี่ยนล้อครับ
ก็เลยมีรถกระบะเปิดไฟกระพริบเอาไว้เลยด้านท้ายเขาจะได้รู้ไง
ที่ตามมาจะได้เออข้างหน้าเขามีแบบจอดรถอยู่ข้างทางอยู่นะ
คนงานก็ลงไป อยู่ดีรถพ่วงสิบแปดล้อขับมาเร็วอะคุณภาคภูมิ
ชนกระบะก่อนแล้วก็ถลายกว่าชนมาเนี่ยชนสี่คันอะ
ถลายกวาดมาเนี่ยเต็มเลย เสียชีวิตตรงนั้นเลยอะเจ็ดศพเลยนะ
ล้ออะมันหนักมันใหญ่อะ ใช่ เนี่ยค่ะ
รถผมยางตอนแรกหกร้อยของผมยางระเบิดรอแจ้งโทรเรียกร้านเปลี่ยนยางให้มาเปลี่ยน
รถหกล้อหกล้อผมจอดตรงเนี้ย แล้วผมมาเอารถผมไปจอดอยู่ตรงป้ายรถกระบะ
เพื่อเพื่อไปเปิดไฟผ่าหมากไว้เพื่อกัน อ่าแล้วลูกน้องผมเนี่ยก็ก็นั่งอยู่ที่กอย่าเนี่ย กันไม่ให้ชน
นั่งอยู่ริมเนี้ยด้านใน แล้วก็ผมก็เลยเดินไปหาแฟนผมก่อนไปบอกแฟนผมว่า แล้วสุดท้าย
โทรหาพี่สาวยังว่าให้โอนเงินมาค่าเปลี่ยนยางอ๋อพอคุยกับแฟนเสร็จพอแงะหน้าไปรถคันนี้
เขาก็ออกซ้ายสุดมาแล้วผมออกมาผมดูเขาจะเบรก
ผมมองอีกทีนึงเขาไม่เบรกแล้วเขาไม่บีบแกผมก็เลยตะโกนเรียก น้องสาวกับแฟน ผมว่าไม่ทันแล้ว
เรียกน้องสาวกับแฟนมาโดดออกมารถมาผมโดดแฟนผมก็โดดแล้ว
แต่ไม่พ้นก็กระแทกรถผมก่อนกระแทกรถผมเข้ามานี่
มากระแทกรถกับหกล้อหมุนแล้วก็ลูกน้องผมนั่งอย่างเงี้ย
ถลายเข้าไปกวาดหมดเลยครับ ลูกน้องนั่งแบบไม่ได้ตั้ง
คือตอนนี้ผู้เสียชีวิตเจ็ดคน
แล้วก็บาดเจ็บสี่คนนะในบาดเจ็บสี่คนหนึ่งในนั้นคือ
คนขับรถพ่วงสิบแปดล้อคันเกิดเหตุ ที่สาหัสอยู่ สาหัสเลยค่ะใช่
แต่เจ็ดคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครใช่ค่ะแต่ฟังจากเจ้าของรถบรรทุกหกล้อ
ที่ยางระเบิดแล้วจอดรอช่างมาเปลี่ยนยางเนี่ย รถเขาเขาเป็นเจ้าของ
แต่เขาไม่ได้ขับนะมีคนขับเขา ก็เลยไม่บาดเจ็บอะไร
เขาก็ให้รถคนงานที่ตามมาคงไปช่วยกันขนเหล็กด้วย
เอารถกระบะมาจอดเปิดไฟกระพริบไว้ข้างท้ายตัวเขาก็ขับรถมาเหมือนกัน
เขาก็จอดรออยู่อยู่ดีดีมาเลย ก็โอ้โหชนท้ายกระบะก่อน
แล้วก็พุ่งแบบไม่หยุดอะคือกวาดไปเลยอะอืม
อย่างนี้ค่ะ นะคะ อันตรายจริง